คือมีผู้หญิงคนนึงเขากำลังจะขับรถเข้าบ้าน
แต่ด้วยความที่ถนนก็ค่อนข้างแคบพอสมควร
แต่อยู่ดีเพื่อนบ้านเอาสุ่มไก่ไปวางเอาไว้กลางถนนเลยนะคะ

เธอก็ต้องไปโวยคือโมโหเพื่อนบ้านมากว่า
ทำไมเอาสุ่มไก่มาไว้กลางถนนแบบนี้ค่ะ
มันมันขวางทางมากเลยค่ะพี่คะ

ถ้าเป็นแบบนี้เนอะเดี๋ยวหนูจะให้เขามาจัดการเนอะ
ไม่รู้แล้วแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้มันผิดกฎหมายค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวถ้าหนูไปแจ้งความนี่
มันผิดกฎหมายแล้วก็มันจะเสียค่าปรับได้

ไม่ใช่ว่าไม่ให้จอดแต่ถ้ารถมันไปไม่ได้เราไปไม่ได้ไง

เหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ
เป็นถนนเข้าซอยหมู่บ้านดงสรรเงิน

ถ้ารถจักรยานยนต์ก็พอจะแทรกไปได้แหละ
แต่รถยนต์เนี่ยไม่ได้แน่นอนนะคะก็ต้องยกสุ่มไก่ออกอะค่ะ
ห่างจากบ้านของเจ้าของสุ่มไก่ไปประมาณห้าสิบเมตรนะคะเดี๋ยวเธอจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ
เรื่องเกิดจากวันนั้นมีเพื่อนเขามาหาแล้วเขาจอดรถอย่างเงี้ย
ขนาดพี่รถเล็กเนอะพี่ยังเข้ามาถ้ามีรถมอเตอร์ไซค์จอดพี่ไปพี่ไปได้ไหมพี่ก็ไปไม่ได้
แล้วหนูบอกเขาเขาก็เลยบอกว่าก็มันหน้าบ้านเขา
แต่เราออกไม่ได้ไงวันนั้นคือตอนเช้าเนอะหนูออกไปขายของ
แต่ที่เกิดสุ่มไก่นั้นตอนเย็นหนูเข้ามาบ้านแล้ว
แล้วพอตอนเย็นเนี่ยหนูจะไปรับเด็กที่โรงเรียนนะคะ
เขารู้เวลาเราจะเข้าออกสี่โมงเย็นอย่างนี้ มันไม่มีรถอื่นแล้ว
ถ้ามีรถอื่นเขาก็คงจะโดนด่านะคะแล้วเขาก็เลยเอามาตั้งไว้เลยอะ
แล้วพอเราขับรถออกไปเขาก็มองหน้าเขาก็บอกเหมือนประมาณว่า
ก็เขาจะเลี้ยงไก่อ่าแล้วเราจะไปเข้าออกได้ยังไง
แต่เรารู้แล้วแหละแล้วพอพอลุงพี่เห็นเสื้อสีน้ำเงินเนอะ
ไปเปิดดูมันไม่มีไก่เราก็เลยคิดว่าเขาคงไม่พอใจที่เมื่อเช้า
เราบอกให้เพื่อนเขาขยับรถนะคะ แต่ถ้าไม่ขยับรถเราก็ออกไม่ได้
รถพี่พี่รถเก๋งเล็กอะพี่เข้ามาถ้ามีรถมอไซค์จอด
พี่เข้ามาได้ไหม เข้าไม่ได้ใช่ไหม
นางสาววิไลวันบอกว่าอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วนะครับ
มีอาชีพคือขายหมูปิ้งนะฮะก็ต้องเข้าออกซอยทุกวันนะครับ
ส่งลูกไปขายของเธอเชื่อว่าคู่กรณีเนี่ยต้องการกลั่นแกล้ง
อันนี้ในมุมของเธอนะเนื่องจากก่อนหน้านี้เธอกับคู่กรณี
เคยมีปัญหาระหองระแหงกันเรื่องทางเข้าออกหมู่บ้านนะครับ
แล้วเธอก็เคยให้คู่กรณีช่วยย้ายรถจักรยานยนต์
ที่จอดอยู่บนถนนหน้าบ้านเนี่ยออกไป จนล่าสุดนะครับ ค่ะ
ก็มาเจอสุ่มไก่ซึ่งไม่มีไก่มาวางขวางถนนอยู่ตามคลิปนะฮะ
ล่าสุดวันนี้ครับสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านดงสรรเงินก็คือผู้ใหญ่เทียนจิตสัตยวงศ์นะครับ
มาช่วยเคลียร์ปัญหาให้นี่ฮะมาเป็นคนกลางในการไกลเกลี่ยให้
เดี๋ยวดูนะครับบรรยากาศตอนเจรจากันนะครับ
ฝ่ายนะฮะเจ้าของสุ่มไก่ผู้โพสต์คลิปแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน
พี่ไม่รู้น่ะพี่ถึงกล้าทำไง ขอโทษเพราะผมกับมูกเดี๋ยวผมไปไกล เพราะมันเป็นไป
ไม่ได้เอาซุ้มไก่มาวางแต่ข้างในไม่มีไก่แล้วบอกว่าเลี้ยงไก่บนถนน
แล้วแล้วลืมเก็บเขามาบอกหนูเมื่อกี้เป็นไปไม่ได้
พี่เถอะ เดี๋ยวผมจะไปเอาไก่เอาอย่างก่อน บางทีหนูได้ยินตะโกนด่า หนูได้
นี่ค่ะคือเมื่อสักครู่นี้เห็นตำรวจ

คือคู่กรณีเขาก็อยากจะให้ตำรวจมาช่วยดูให้เห็นเหตุการณ์อะไรด้วย

ปรากฏว่าเจ้าของสุ่มไก่ขอตัวไปก่อนฮะ
ยกมือไหว้ขอโทษแล้วไปก่อนก่อนที่ตำรวจจะมาถึงนะฮะ
นี่ฮะก็เลยยังไม่ได้ทันเจอกับตำรวจ

คือเพื่อนบ้านอีกคนนึงก็บอกว่าก็เคยเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะฮะ
แล้วถึงขั้นเกือบจะชกกันมาแล้วนะครับ
อยู่ญี่ปุ่นเหรอหันสองคนเนี่ยแขนกับบอดีช่วยกันยกของไก่เอา สองคนผมเมียนี่เอารถออก
ในส่วนของลุงก็เจอเลยกะว่าป้ามาขวางไว้
งั้นแสดงว่าลักษณะนี้คือบ่อยเหมือนกัน
ถึงขั้นตีด่าลงเลยกะ ด่าไปจะได้บ้างครับ โอ้ด่า ปะ เขาไม่รู้ว่าทำทำไมนะแต่วันนี้เอาเป็นว่าเจ้าของสุ่มไก่เขายกมือไหว้ขอโทษคู่กรณี ค่ะเพราะเขาสงสัยว่าแกล้งหรือเปล่าสุ่มไก่ไปวาง
ก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย คือเขาบอกที่แรกมันมีไก่ คือต่อให้คุณมีไก่คุณก็เอาไปเลี้ยงบนถนนสาธารณะไม่ได้ไง